คุณผู้ชมคะร้านค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแบบกินก่อนแล้วจ่ายทีหลังเนี่ยคือ เซ็นไว้เชื่อไว้นานๆครั้งเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าเขามีเรื่องของต้นทุนอา อาครับ
เจ้าของร้านที่ชลบุรีบอกว่าสุดจะทนเพราะว่าทนมาสุดๆแล้วมีชายหญิงคู่หนึ่งค่ะเดินเข้ามาเที่ยวร้านของเขาแล้วบอกขอซื้อเหล้าขอกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายทีหลังเจ้าของร้านบอกว่าของเก่ายังไม่จ่ายเลยจ่ายของเก่ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาของใหม่ให้ อา เออ
กลายเป็นว่าลูกค้าสองคนนี้โกรธค่ะเจ้าของร้านบอกว่าเอ๊ะดูท่าไม่ดีเพราะไปตามพวกมาลูกค้าเนี่ยไปตามพวกมานะคะเหมือนจะโดนทำร้ายร่างกายไปเอาขวานนะคะมาไล่ฟันลูกค้าทั้งสองรายได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันนะคะก็เลยกลายเป็นภาพนี้เช้านี้แหละค่ะกู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยก็ต้องลงพื้นที่แล้วก็หามส่งโรงพยาบาลแบบนี้จุดเกิดเหตุก็คือภายในห้องแถวไม่มีชื่อหมู่ที่ห้าตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีคนเจ็บคนแรก
พานทองเพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยรับตัวไปรักษาต่อไปนะคะ ทีนี้จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เราถามสองคนคนแรกชื่อว่าคุณสำริด

ทั้งสองคนเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

เดินมาที่ร้านเพื่อมาเซ็นเหล้า
แต่เจ้าของร้านผู้ก่อเหตุบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวของเก่าก่อนที่จะเอาไปเนี่ย

พี่เบิร์ตบอกก่อนที่จะเอาของใหม่

ผู้ได้รับบาดเจ็บลูกค้าสองราย

ท้าทายเลยบอกว่าให้เจ้าของร้านออกมา
ตัวต่อตัวไหมเดี่ยวกันไหมนะคะ

คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยตอนแรกก็เข้าไปห้ามปลามทั้งสองฝ่าย
แยกย้ายกันไปแล้วนะแต่แล้วค่ะเรื่องมันไม่จบ
เพราะว่าคนเจ็บแล้วก็ลูกค้าทั้งสองคนเนี่ย ไปแล้วกลับมาใหม่
มาต่อว่าท้าทายอีกเช่นเคยจนเจ้าของร้านเกิดความโมโหค่ะ
ไปนำขวานออกมาไล่ฟันทั้งคู่จนได้รับบาดเจ็บ
อันนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้
แต่ถามว่าเจ้าของร้านจะเล่าแบบไหนฟังต่อค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่านายกรคงประโคนอายุห้าสิบห้าปี
คุณกรเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่นั่งขายของอยู่ภายในร้าน
ลูกค้าซึ่งก็คือคนเจ็บนั่นแหละทั้งคู่เดินมาจะมาขอซื้อเหล้า
ทีนี้คุณกรบอกว่าเอ้าจะมาซื้อเหล้าแล้วลักษณะคือเซ็นน่ะนะฮะ
คุณกรเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเงินค่าเหล้าของเก่ามาก่อน
ค้างจ่ายอยู่หนึ่งขวดเนี่ย ทั้งคู่เขาก็เลยมีปากเสียงกันค่ะ
ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันลักษณะคือเจ้าของร้านก็ดี
ลูกค้าก็ดีท้าทายกันไปมาค่ะ
สุดท้ายคนเจ็บทั้งสองคนเนี่ยก็คือลูกค้าเดินกลับไปที่ห้องพัก
แล้วไม่นานนักค่ะเดินกลับมาพร้อมกับเพื่อนอีกสักประมาณ สี่ห้า คน
ท้าทายคุณกรบอกว่าออกมาเลยออกมาชกตัวต่อตัวนะคะ
คุณกรเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะว่าคุณไปเอาพวกมาสี่ห้าคน
คุณกรบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโดนทำร้าย
ก็เลยตัดสินใจไปนำขวานออกมาไล่ฟันดังกล่าวนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวคุณกรเจ้าของร้านมือขวานเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป